ไปไหนไม่ได้เหมือนกันเพราะมีการตั้งกรรมการสอบแล้วค่ะ
กรณีที่มีการแฉออกมาว่า
รองผู้อำนวยการโรงเรียนดังที่ชัยภูมินะคะ
แล้วปรากฏว่าไม่ใช่แค่นักเรียนสาวชั้นมหกนะคะ
มสามก็ออกมาเปิดเผยเพิ่มบอกโอ้โห
ทั้งเธอแล้วก็เพื่อนก็โดนแบบนี้
ในลักษณะเดียวกันนี้แบบหลายคน
ตอนนี้ก็เรื่องไปถึงการตรวจสอบแล้วค่ะ

โอ้โหนะคะครูที่มีตำแหน่งเป็นถึงรองผู้มนุยการ

แล้วพฤติกรรมชอบทักข้อความในเชิงชู้สาว
มีการคุกคามนักเรียนคือมีหลักฐานนะคะ
มีหลักฐานเอามาโชว์นะคะมีการติดแฮชแท็ก
โรงเรียนม่วงเหลืองย่านถนนบรรณการ
คนชายภูมิเห็นอย่างนี้ก็รู้เลยแหละโรงเรียนอะไร

ไหมคะคือข้อความบางข้อความเนี่ยอย่างเช่น
หลังจบมหกเราแต่งงานกันนะ
ขอรูปสวยส่งมาให้ดูหน่อยน่ารักจัง
คือข้อความแบบนี้มันไม่ใช่ข้อความที่ครูควรจะคุยกับนักเรียน
รองผู้อำนวยการ แล้วระดับรองผู้อำนวยการ
แล้วก็คนที่ได้ยินได้ฟังก็ให้ความสนใจเรื่องนี้กันมากนะคะ

หากรีบเอาใบปอพอให้มาหาที่บ้าน
เกรดไม่ดีเลยสามารถแก้ให้ได้
แล้วจะเก็บเป็นความลับครูชอบหนู
โอ้โหคือแต่ละข้อความนี้มันร้อนแรงจริงนะคะ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนักเรียนชั้นมสามคนหนึ่ง
เธอก็บอกว่าเธอกับเพื่อนก็เคยถูกรองผู้อำนวยการคนนี้

แล้วก็บอกว่ารองภูมิในการย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณปีกว่าแล้ว
เรื่องแบบนี้มีบ่อยแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่กล้า
เขาไม่กล้าถ้าหากว่ามีครูประจำชั้นอยู่กับเด็กด้วย
แต่ว่าเขาใช้วิธีทักแชทไปคุยกับเด็กทีหลัง

ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้คุณครูคนนี้อยู่ในโรงเรียนอีกต่อไปค่ะ
แบบพยายามจะให้พวกหนูไปให้ได้เลยค่ะทั้งสองคนเลยค่ะ ครับ แต่พวกเพื่อนก็เออปฏิเสธไปค่ะ แบบบอกว่าจะไม่ไปอะค่ะ
เขาก็เลยชวนหนูเปลี่ยนเป็นคุยเรื่องอื่นค่ะ
แล้วก็มาชมรูปโปรไฟล์หนูอะค่ะแบบตามในคลิปเสียง
เราตรวจสอบไปที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ
โรงเรียนบอกว่าไม่นิ่งนอนใจนะคะ
ก็รายงานเรื่องนี้ไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
และผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดชายภูมิแล้ว
ตอนนี้โรงเรียนเองก็สั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงภายในเจ็ดวัน
แล้วก็จะเรียกร้องให้จะเรียกให้รองผอคนนี้มาชี้แจงข้อเท็จจริงโดยเร็วด้วยค่ะ
ข้อมูลจากสื่อโซเชียลที่ออกมา ในเรื่อง ที่ปรากฏ
ทางโรงเรียนนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับทางโรงเรียนได้
แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง เพื่อหาข้อมูลความเป็นจริงให้เร็วที่สุด
ดำเนินการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายให้เร็วที่สุด
ครับ ท่านรองที่เกี่ยวข้องนี้ท่านแจ้งเบื้องต้นมาว่าอย่างไรบ้างไหมครับ ตอน
ตอนนี้ผมได้นัดหมายนะครับเพื่อที่จะได้ พบปะพูดคุยในในบางส่วน
เพื่อดำเนินการตามหน้าที่ต่อไปครับ อะ
เรื่องนี้สังคมก็รอคำตอบอยู่นะคะ
ว่าจะมีการดำเนินการยังไงต่อไปเพราะร้อนแรงจริงนะคะ
ทีมข่าวเองก็พยายามติดต่อรองผอคนที่เป็นข่าวนี่แหละ
แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้แล้ววันนี้ก็ไม่ได้มาโรงเรียนด้วยนะคะ
โอ้โหโรงเรียนที่ชัยภูมินะฮะรอความคืบหน้าอยู่หลายเรื่องเลยนะครับ
เห็นใจท่านผู้บริหารที่นั่นจริงนะฮะ